เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้

พบกับโรงเรียนพัฒนาอิสลามจากปัตตานี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับทุนการศึกษา หนึ่งแสนบาท

เอาชนะโรงเรียนรือสอชนุปธรรมนะครับ

ก็รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาทครับ